ตอนนี้เรื่องราวจะซาไปแล้วคุณจริงก็เรื่องราวจบไปแล้วล่ะ
แต่หลายคนก็ให้ความสนใจเพราะว่านางแบบว่าเหมือนสติดีมีความ อดทนดีอืม
ตอนที่นางทัวร์ลงอะนางเป็นชะนีที่มีความสติดีมากนะ

เออนางมีแฟนคลับจนนางเต้นติ๊กต๊อกคนก็ชอบนาง

ล่าสุดเนี่ยนะครับอิงอิงเนี่ยเขาก็บอกเลยว่า

ระบุว่าเตรียมตัวรอดูรายชื่อผู้โชคดีล็อตแรกนะคะ

ปากไม่ดีเตรียมตังค์รอได้เลย

ที่นางอดทนมานานคือนางบอกกูฟ้องแล้วฟ้องแล้ว
ฉันไม่ได้ด่านางนี่ฉันไม่รู้จักกับนาง อืม

ก็ไปดูคอมเมนต์ที่แบบว่าว่า แต่คนนั้นก็บอกว่าผมปากดีตลอดเลยครับ
แต่ผู้ชายชอบนางเยอะมากทำไมวะ อืม
ทรงไงมดทรงหน้าตาแล้วก็รูปร่างผิวพันธุ์อะไรอย่างนี้
ยังเด็กยังเรียนหนังสืออยู่ใช่ไหมแองจี้ใช่ค่ะ

ด้วยแฟนคลับนั่นเองนะครับ